จากสถานการณ์โควิดคุณผู้ชมขามาดูต่อกันที่สถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะที่บ้านของพระเอกดังมิคทองระยะ
วันก่อนเราได้เห็นสภาพบ้านกันไปแล้วชั้นหนึ่งแทบจะมิดเลยที่จังหวัดสระบุรี
บอกเลยว่าอ่วมจริงใช่อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
บ้านชั้นหนึ่งทั้งชั้นเนี่ยนะคะถูกน้ำท่วมหนักจนเกือบมิดตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เรือในการเดินทางด้วยค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คุณแม่ของหนุ่มมิกเขาอาศัยอยู่กับญาติญาตินั่นเองนะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะมิ๊กเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับเราว่าถ้าเสร็จภารกิจถ่ายละครนี้นะคะ
เดี๋ยวจะรีบเดินทางกลับไปที่สระบุรีไปหาคุณแม่ค่ะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ไปดูกันหน่อยบ้านหนุ่มมิกเป็นยังไงนะคะ
มิ๊กเนี่ยพุ่งตรงกลับไปหาคุณแม่ที่สระบุรีนะคะ

จากสภาพคือน้ำลดลงแล้วนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กันตลอด

ได้ อยู่บ้านนะฮะอยู่กับแม่

ไม่มาช่วยเล่นน้ำบ้างเลย

ในบ้านยังสูงประมาณหัวเข่านะฮะ
ตรงนี้มีบ่อน้ำมีมีบ่อมีท่อน้ำอยู่
ในบ้านคือโล่งมากเพราะว่าเก็บของออกหมด
พวกตู้ก็ทิ้งไว้เลยครับ ทิ้งไว้.

เก็บเปิดไม่ได้เก็บไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ ที่ส่งมาให้แม่นะครับตอนน้ำท่วมนะฮะ
คือน้ำลดลงก็จริงคุณผู้ชมแต่ยังมีน้ำที่ขังอยู่ตัวบ้านเนี่ยถึงประมาณหัวเข่านะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการแบบเก็บกวาดเช็ดถูฟื้นฟูกันก่อนไปนะคุณผู้ชมนะ
ก็ขอให้น้ำลดหายเกลี้ยงไวแล้วกันนะคะ
แต่ที่แน่นะคะคุณแม่ยิ้มแฉ่งเลยนะคะยังอยู่ได้แล้วก็แข็งแรงดีนะคะ